ต่อค่ะข่าวนี้ต้องบอกว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก
ไม่ใช่เฉพาะแค่กับคู่รักนะคะแต่ว่าพ่อแม่ความรักที่พ่อแม่มีต่อลูก
ลูกมีต่อพ่อแม่เนี่ยถือว่าเป็นความรักที่ประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของหนูน้อยวัยห้าขวบค่ะในจังหวัดระนองนะคะ
หนูน้อยคนนี้เขาป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อบกพร่องหยุดการเจริญเติบโตของร่างกาย
แต่ว่าพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยก็ไม่ท้อค่ะบอกรักลูกทุกวันไม่ใช่เฉพาะแค่วันวาเลนไทน

นางสาวนัสมนทองมีศรีอายุสามสิบปีมอบดอกกุหลาบให้กับลูกค่ะ
เด็กชายปัณฑรมีสิทธิ์วัยห้าปีค่ะที่ป่วยด้วยโรคกล้ามเนื้อบกพร่อง
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ต้องกินอาหารทางสายยางมานานกว่าสี่ปีแล้วนะคะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายเริ่มป่วยมาตั้งแต่วัยขวบเศษ
ฐานะที่บ้านก็ค่อนข้างยากจนค่ะ
มีรายได้จากการทำงานรับจ้างรายวันส่วนสามีรับจ้างกรีดยาง
แต่ยังพยายามหาทางรักษาลูกเรื่อยมาเลยนะคะ
แม้ทางการแพทย์จะบอกว่ามีโอกาสน้อยมากเลยที่ลูกชายเนี่ยจะหายกลับมาเป็นปกติได้
แต่คุณผู้ชมค่ะหัวใจของพ่อแม่แน่นอนแหละไม่เคยสิ้นหวังนะคะ
ที่ผ่านมาได้ดูแลลูกอย่างดีที่สุดเท่าที่ตัวของเขาจะสามารถทำกันได้เลย
ทุกวันจะต้องกอดแล้วก็หอมลูกชาย
อย่างน้อยเขาบอกว่าให้ลูกได้สัมผัสรักที่แท้จริงจากพ่อแม่ค่ะ
และสำหรับครอบครัวนี้ทุกวันของเขาจึงเป็นวันแห่งความรักค่ะ
ไม่ใช่แค่สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทยเท่านั้นค่ะ
เป็นรักที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มอบให้ทุกวันเลยนะครับ
ใช่ แล้วเห็น แบบนี้ต้องบอกว่าความรักจากพ่อแม่ที่มีให้ลูกเนี่ย ใช่ ค่ะ
มันยิ่งใหญ่มากบางคนบอกว่าเราไม่มีแฟนเราเสียอกเสียใจในวันวาเลนไทน์
คุณยังลืมคิดถึงคนที่มีความรักและมอบความรักที่บริสุทธิ์ให้คุณที่อยู่ที่บ้านหรือเปล่า
ค่ะ เป็นรัก รักที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรด้วย อย่าลืมเหลียวแลคนรอบข้าง ถูกต้อง
ก็ชื่นชมนะคะแล้วก็ให้กำลังใจคุณแม่คุณลูกคู่นี้กันด้วย